ถ้าถามว่าตอนนี้คนไทย
มีความคิดยังไงเห็นยังไงกับเรื่อง โควิด
ผมคิดว่าน่าจะแบ่งได้เป็นสองกลุ่ม
กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ยังเฉยอยู่
ใช้ชีวิตตามปกติเพราะคิดว่ามันไม่ได้ติดง่าย

ฉะนั้นกลุ่มนี้ก็มีอยู่เยอะ
กับกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่มีอาการวิตก
กลุ่มที่มีอาการวิตกก็แยกออกเป็นสองกลุ่มย่อย
คือ วิตกไม่มากเกินไป
กับอีกกลุ่มหนึ่งที่วิตกมาก
ถึงขนาดไม่อยากไปไหนไม่ออกจากบ้าน
ไม่ไปศูนย์การค้าไม่ไปร้านอาหาร
แล้วก็ยังเตือนห้ามคนที่บ้านห้ามไปโน่นห้ามไปนี่
อันนี้ก็คือคนที่วิตกมาก คำถามก็คือว่า

เราควรจะวิตกกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
เราควรจะกลัวเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
เราควรจะต้องระมัดระวังกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
ผมไป เห็น ข้อเสนอแนะข้อคิดของ คนคนหนึ่ง
ชื่อศาสตราจารย์นายแพทยงผู้วัน

สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์

เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
ซึ่งอยู่ในสังกัดคณะแพทย์จุฬา
เอาสถานะมาให้ดูก็เพราะว่า
ท่านจะได้เห็นว่าที่ท่านจะพูดเนี่ยเชื่อถือได้ไหม

ทุกครั้งที่มีโรคอุบัติเหตุ
อุบัติใหม่เกิดขึ้น
องค์ความรู้ก็ยังไม่มาก

ก็ประกอบไปด้วยความจริง

ความเห็นที่เติมเข้าไปก็ขึ้นอยู่กับคนเติม
แง่บวกก็มีแง่ลบก็ได้

เราต้องแยกความจริงและความเห็น
ภาพของโรคทำให้ถูกมองว่าเป็นโรคร้าย
บางครั้งมองดูเหมือนใกล้ตัว
บุคลากรทางการแพทย์จะยิ่งไข้ตัวเข้าไปใหญ่
การกักให้อยู่บ้านเพื่อป้องกันระบาดของโรค
ประกอบกับความกลัวจะมีผลทางจิต ค่อนข้างจะมาก
แล้วท่านก็ถอยยกตัวอย่างให้ฟังว่า
ในสมัยที่โรคเมอระบาดมีการศึกษา
ผลทางจิตใจผู้สัมผัสโรค
ก็จะพบคล้ายกับมีอาการตื่นกลัว
สะดุ้งตกใจไม่มีสมาธิเครียดง่ายกับเรื่องธรรมดา
ขณะนี้หลายคนถึงแม้จะไม่อยู่ในเหตุการณ์แต่การเสพสื่อหรือรับรู้สื่ออย่างมากก็ทำให้เหมือนอยู่ในเหตุการณ์
แล้วท่านก็บอกว่าทางออกที่เป็นไปได้
ถ้ารู้ตัวมีอาการดังกล่าวขอให้ลดในการเสพสื่อ
เรียนรู้แยกความจริงกับความเห็น
พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ
ดูแลร่างกายให้แข็งแรงให้มีสติ
ปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดตามคำแนะนำของสาธารณสุข

อีกคนหนึ่งผมคิดว่าความเห็นท่านก็เป็นประโยชน์คือ
คุณหมอเกียรติภูมิวงวิจิตร
ท่านเป็นอธิบดีกรมสุขภาพจิต
เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนไทยทุกคน
ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกคนและกระทรวงสาธารณสุข
การจัดการของประเทศเพื่อให้เข้าสู่ การระบาดโรคระยะที่สามเกิดความสูญเสียน้อยที่สุด
ต้องให้เข้าสู่ระยะที่สามอย่างช้าค่อยเป็นค่อยไป
เพื่อโรงพยาบาลแต่ละแห่งสามารถรับมือกับอาการเจ็บป่วย
อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด
กรมสุขภาพจิตอยากให้คนไทยทุกคนต่อสู้ด้วยสติ
คือรับมือกับโรคนี้แบบตระหนักแต่ไม่ตระหนก
โรคติดต่อไวรัสนี้สามารถป้องกันได้ตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข
เมื่อเจ็บป่วยมีวิธีการดูแลรักษาได้
ฉะนั้นท่านก็บอกไว้สองเรื่องก็คือว่าให้ประชาชนตระหนักสองเรื่อง
คือสำนึกต่อสังคม และ และสังคมสมานฉันท์คือสังคมสมานฉันท์ก็คือว่า
ไม่รังเกียจผู้เจ็บป่วยหรือผู้เกี่ยวข้องเพราะสามารถป้องกันตัวเองได้
ทีนี้ประเด็นเรื่องนี้เรื่องใหญ่ เรื่องหน้ากากอนามัย
คนที่ยังไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย คำถามก็คือว่าควรจะสวมใส่หน้ากากอนามัยไหม

มีหมอฝรั่งคนหนึ่งดังเลยครับคนนี้ศาสตราจารย์อีไลเปเลนเซวิส
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ และระบาดวิทยาจากคณะแพทย์มหาวิทยาลัยไอโอวา
นี่ อยู่สหรัฐอเมริกา ให้สัมภาษณ์ผ่านนิตยสารชื่อดังเหมือนกัน

ท่านลองฟังดูสิว่า
คุณอีไลศาสตราจารย์อีไลท่านว่ายังไง
ท่านบอกอย่างนี้เลย คนสุขภาพดีไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากหรอก
ต่อให้มีผู้ติดเชื้ออยู่ข้างบ้านก็ตาม
ท่านบอกว่าไม่ใช่แค่ไม่จำเป็นเท่านั้นยังไม่ควรใส่ด้วย
เพราะไม่มีหลักฐานว่าหน้ากากอนามัยจะช่วยป้องกันเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ได้
เพราะถ้าใส่ยังไม่ถูกต้องก็ยิ่งเสี่ยงติดเชื้อมากเข้าไปอีก
เพราะคนที่ใส่หน้ากากจะต้องไปแตะต้องใบหน้าของตัวเองบ่อยขึ้น
ส่วนหน้ากากอนามัยเนี่ยออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์ไม่ให้ผู้ใส่แพร่เชื้อโรคไปให้คนอื่น
ไม่ใช่เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ตัวผู้ใส่
เพราะฉะนั้น เวลาที่ควรใส่หน้ากากอนามัยคือเวลาที่ผู้ป่วยต้องออกจากบ้าน
การซื้อหน้ากากที่ไม่ได้มาตรฐานมาใส่ หรือใส่ไม่ถูกวิธีหรือทิ้งอย่างไม่ถูกต้องก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงติดเชื้อ
นอกจากนี้ ยิ่งคนทั่วไปแห่ไปซื้อหน้ากากมาใส่ก็จะทำให้บุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องการใช้หน้ากากจริงๆ เข้าถึงยากขึ้นไปอีก
หมออีไลย้ำอีกว่า ไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ย มันเป็นไวรัสโรคทางเดินหายใจ แต่ไม่ได้หมายความว่า มันจะเข้าสู่ร่างกายผ่านการหายใจนะ แต่มันจะเข้าสู่ร่างกายเมื่อมือที่ปนเปื้อนสัมผัสปากหรือใบหน้าเท่านั้น
ฉะนั้นวิธีการป้องกันก็คือต้องล้างมือ และอย่าสัมผัสปากหรือใบหน้าโดยไม่ล้างมือก่อน
ยุ่งแล้วสิครับตกลงจะเอายังไงแน่ เพราะว่า คุณหมอ ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุธาเนี่ย หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทย์จุฬาที่เดียวกันนี่แหละ
ท่านบอกว่าการที่จะมีผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายออกมาพูดว่า คนปกติไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้เพราะไม่ได้กันอะไรนั้น
ตอบอย่างกำปั้นทุบดินง่ายๆ คือ ต้องถามกลับ ว่าหน้ากากอนามัยที่หมอและพยาบาลใส่ในโรงพยาบาลเพื่อป้องกันละออง ละอองฝอยจากผู้ป่วย มาเข้าตัวเราก็ต้องใส่อันนั้นถือว่าเป็นมาตรฐาน
ดังนั้นหมายความว่า ถ้าประชาชนที่ไม่ได้เป็นหมอ หรือพยาบาล แต่ต้องอยู่ในที่สาธารณะและมีคนอยู่หนาแน่น มีโอกาสที่จะได้รับละอองฝอยจากผู้ที่อยู่ข้างเคียงเข้าเยื่อบุปากและจมูก
นี่ ฉะนั้น บางคนก็ ก็งงว่าเอ๊ะ ถ้าบอกว่าที่หมออีไลพูดก็คือว่า
คนที่รู้ว่าตัวเองไม่สบายเท่านั้นน่ะ ควรจะใส่เพื่อป้องกันไม่ให้เอาเชื้อแพร่ไปติดคนอื่น
คนที่สบายดีไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะเอาเชื้อมาติดเรา เพราะคนที่ไม่สบายเนี่ยเขาป้องกันให้อยู่แล้ว
นี่หมออีไลว่านะ ฉะนั้น เรื่องนี้ก็แล้วแต่เถอะครับ แล้วแต่ แต่ว่าอย่าไปตื่นถึงขนาดไปซื้อหน้ากากตุนกันไปหมดเขาผลิตเท่าไหร่ออกมาก็ไม่พอ
ผลิตเท่าไหร่ออกมาก็ไม่พอแล้วที่สำคัญคือ พอใช้แล้วทิ้งเนี่ยอย่าทิ้งไปเฉยๆ ให้เอากรรไกรหรือมีดตัดให้ขาด
เพื่ออะไรรู้ครับเพื่อป้องกันที่คุณบุ๊กบอกเมื่อสักครู่ไง
คือเขาไปจับ คาหนังคาเขาเลย กำลังเอาหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วเนี่ย
มาเข้าเครื่องเครื่องซัก แล้วพอออกมาก็เอามารีด
เอามารีดเสร็จก็พับสวยงามเลยครับ ใส่กล่องเอาไปขายอีก
อันนั้นยิ่งไปเพิ่มเชื้อโรคเลยครับ ไม่รู้ทำอะไรกันไปถึงไหน
ฉะนั้นต้นทางเนี่ย เราใช้แล้วตัดให้ขาดก่อน
เอาให้ชัวร์ตัดให้ขาดก่อนแล้วทิ้ง
เอาละนี่คือเรื่องของ ของโควิด สิบเก้า เราคงจะต้องติดตามเรื่องนี้กันไปอีกหลายวัน
แต่อย่างที่บอกครับ ยึดหลักพระพุทธเจ้ามัชฌิมาปฏิปทา
เดินสายกลาง อย่าประมาทจนเกินไป และอย่าวิตกจนเกินไป
จนกระทั่งเรียกว่าจิตตกอะ จิตตกอย่างนั้นก็ไม่ไหว
และนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ